เรื่องนี้ค่ะก็เป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์

มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของหวยใต้ดิน
แต่คนที่ไปเกี่ยวเนื่องกับหวยใต้ดิน
เป็นภรรยาตำรวจใหญ่ในพื้นที่
เรื่องนี้ต้องบอกว่างามไส้

คือมีคนไปทวงค่าหวยใต้ดินบอกว่าซื้อหวย
แล้วถูกหวยแล้วทำไมไม่จ่ายมา
ทวงกับภรรยาตำรวจเดี๋ยวลองไปดู
ค่ะ อ่าลุงหมายจ้าเอออ่าจังสันเด้อเจ้ามือ หนูบอกเจ้าตรงๆเลยเจ้ามือหนี
เออนั่นแหละ เจ้ามือ ไปตัวเจ้าบ่

ของของคุณนายกองแล้วก็คุณนาย
ผมแบบบอกเขามาปุ๊บอ่า เออลุงหมาย อันฉันสิให้

ต้องผ่อนผันเด้ เจ้าฟัง

ในคลิปนี้ก็คือไปทวงเงินนะคะ
ค่าหวยใต้ดินนะคะในคลิปก็จะได้ยินเขาเรียกว่า

ก็คือเรียกภรรยาตำรวจใหญ่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำ

ประเด็นคือชาวบ้านเขาบอกว่า

แล้วถูกหวยงวดตั้งแต่สิบหกพฤศจิกายนแล้ว

แต่คุณนายบอกว่าเจ้ามือหวยหนีไปแล้ว

ชาวบ้านเขาก็เลยเอาคลิปนี้ค่ะ
มีหลักฐานการซื้อไปร้องเรียนผ่านเพจ
อีซ้อขยี้ข่าวแล้วก็ตั้งคำถาม
ถึงพฤติกรรมของครอบครัวนายตำรวจครอบครัวนี้

ในตำรวจที่ถูกกล่าวหาก็อยู่ในเหตุการณ์

พอถูกหวยไม่เห็นจะเคยได้เงินเลย

ผ่อนผันไปเรื่อยไม่ยอมจ่ายเงินให้สักที
พอทวงถามหนักเข้าลูกชายคุณนายบอกว่าอยากได้ก็ให้ไปฟ้องเอา
เหมือนจะรู้กฎหมายเพราะว่ามันเป็นหนี้สินหวยใต้ดินมันฟ้องร้องกันไม่ได้
ผิดตั้งแต่ต้นมันผิดตั้งแต่ต้นเรื่องเหมือนรู้ไง
ก็เลยบอกอะอยากได้ให้ไปฟ้องเอา ทีมข่าวก็ลงพื้นที่
ไปถามในหมายนามสมมุตินะคะขอใช้เป็นนามสมมุติ
เพราะเขายอมรับว่าชอบเล่นหวยชอบเล่นหวยใต้ดิน
แล้วรู้จักกับคุณนายของนายตำรวจที่ขายหวยใต้ดินมาสองปีแล้ว
เลือกซื้อเพราะมั่นใจไงเพราะเขาเป็นภรรยาตำรวจ
มั่นใจความเป็นภรรยาตำรวจก็เลยซื้อหวยใต้ดินกับเขา
แบบมีเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออแล้วแต่ละงวดก็ซื้อเยอะนะคะ
เจ็ดพันบ้างแปดพันบ้างเก้าพันบ้างแต่งวดสิบหกพฤศจิกายนฝัน
มีคนมาบอกว่าให้ซื้อเจ็ดหกหนึ่งนะ ก็เลยมั่นใจมาก
ก็ซื้อกลับไปกลับมาอะไรแบบเนี้ยระหว่างไปซื้อก็ยังเล่าความฝันให้คุณนายฟังเลย
คุณนายยังแนะนำเลยว่าก็ซื้อตัวละห้าพันสิ โอ้ แต่เงินไม่พอ
ครับเลยซื้อไปพันหนึ่งแต่ก็ซื้อหลายเลขนะคะ
รวมไปรวมมาก็หมื่นหนึ่งอะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ในหมายนามสมมุติบอกว่าหูยถูกหวยนี่นะดีใจมากเลย
ยังไม่ทันได้เงินจากการถูกหวยนะคะ
อยากจะฉลองเพราะรู้ตัวว่าอะเลขที่ซื้อมันถูก
ยืมเงินเพื่อนบ้าน หมื่นหนึ่งมาฉลองถูกหวย นั่น
คนถูกหวยส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้จริงนะ
เออไปยืมตังค์เขามาฉลองก่อน เงินยังไม่ได้เลย

ไม่ได้ไปเอาตังค์ด้วย ฉลองถูกหวยค่ะ
ฉลองไปแล้วค่ะก็โทรไปหาคุณนายว่าคุณนายขอค่าหวยหน่อย
คุณนายเงียบก็ถามมาตลอดคุณนายก็เงียบ
ถึงขั้นพาผู้ใหญ่บ้านไปถามแล้วให้ลูกสาวถ่ายคลิปเอาไว้
แต่ลูกชายคุณนายบอกว่าให้ไปฟ้องเอาเขาก็เลยเสียใจนะคะ
ก็อยากจะให้ตำรวจมาดูให้หน่อยถ้าตำรวจมาดูแล้วผมเองจะต้องถูกดำเนินคดีก็ยอมนะ

ในหมายนามสมมุติคนนี้บอกว่าถ้าผมจะโดนดำเนินคดีไปด้วยก็ยอม
เพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้วอยากให้ตำรวจมาดูให้หน่อย ครับ
มีคลิปครับ ไปคุยกันแล้วครับคุยที่บ้านเขาเขาก็บอกว่าไม่มีไม่จ่ายครับ
ผมก็ว่าซื้อกับเขามันปลอดภัยดีผมก็ซื้อมานานแล้วครับ
เป็นลูกค้าประจำครับซื้อมานานซื้อห้าร้อยคูณพันคูณอย่างนี้
ผมก็ซื้อมาตลอดแต่เฉพาะก้อนนี้
ก้อนสุดท้ายของผมแล้วครับ ครับมั่นใจผมเลยซื้อครับ คือมั่นใจ
ผมก็อยากจะให้เขามาใช่ให้ผมครับ เอาตังค์ที่ผมถูกให้ผมครับ
เวลาผมไม่ถูกเขาก็กินผมเต็มๆครับผมบาทหนึ่งผมไม่เคยขอครับ
ทีนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นรู้แล้วนะคะว่านายตำรวจที่ชาวบ้านอ้างถึงคือใคร
จริงใช่ไหม จริงเป็นภรรยานายตำรวจจริง
แล้วก็มีนายตำรวจอยู่ในเหตุการณ์คลิปนี้ที่ชาวบ้านไปทวงเงินด้วยจริง
รู้ตัวแล้วค่ะว่าเป็นใครนะคะสั่งให้มารายงานตัวที่กองบังคับการสอบสวนภูธรที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เพื่อมาสอบสวนหาข้อที่จริงเพิ่มเติมส่วนคนที่บอกว่า
ซื้อหวยใต้ดินกับภรรยาตำรวจเนี่ย ก็ต้องเรียกมาคุยเหมือนกัน
ถ้ามีการซื้อขายหวยใต้ดินกันจริงโดนหมดเลยค่ะตำรวจบอก
โดนหมดทุกคนทั้งผู้ซื้อและผู้ขายแล้วเงินที่จ่ายไปคุณก็ไม่ได้
เงินที่คุณถูกหวยใต้ดินคุณก็ไม่ได้แล้วจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีก็ไม่ได้
แล้วที่บุรีรำปล่อยให้มีหวยใต้ดินได้ยังไงครับ อืมนะ ก็อืม
ก็อย่าไปซื้อหวยใต้ดินก็แล้วกัน ฝากไว้ให้คิดนะครับ